เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดครั้งที่สี่

การหาเชื้อของนักกีฬามีกำหนดนะครับ
ก่อนเกมการแข่งขันน้อยทุกสามวัน
เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า
ผลการตรวจจะทราบในอีกสิบสองชั่วโมงหลังจากการตรวจ
หากคนไหนนะครับมีผลตรวจเป็นบวก
จะกักตัวจนกว่าจะไม่พบเชื้อในร่างกาย
ขณะเดียวกันหากใครผลตรวจเป็นลบ

มิถุนายนนะครับเจอกับอินโดนีเซีย
แล้วก็สิบห้ามิถุนายนเจอกับมาเลเซีย

ซึ่งไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองจะยิงสดถึงบ้านนะครับ

ใครสะดวกรับชมทางออนไลน์
ทีมไทยลงสนามสัปดาห์สองนัดที่สี่พบกับเนเธอร์แลนด์
สาวไทยก็ไม่ชนะใครมาสามนัดนะครับ

และหาจังหวะสุดท้ายที่แน่นอนกว่า

เซตรวดครับ ยี่สิบ ยี่สิบห้า เก้า ยี่สิบห้า แล้วก็ สิบแปด ยี่
นัดนี้ออนุมาสิทธิรักษ์ทำแต้มสูงสุดสิบคะแนน

หลังเกมทางโค้ชแขกกิติคุณศรีอุทวงศ์หัวหน้าผู้สอน
เฉพาะกิจก็บอกว่าการสลับเอาวิลาวันมาเล่นลิเบอร์โร
แทนที่ของถาประภัยพันธ์ชัยศรีที่ไปเล่นหัวเสา
เนื่องจากว่ากิฟวิลาวันมีอาการเจ็บเล็กน้อย
แต่ยังมีเกมรับที่ดี ก็ช่วยกันกระตุ้นนะครับได้เยอะเหมือนกัน
ที่ห้าทีมไทยเจอกับเซอร์เบียในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับ
เวลาสองทุ่มก็ตามให้กำลังใจกันได้ครับ